วันนี้ไม่แน่ใจว่าต่างจังหวัดจะฝนตกหนักหรือไม่อย่างไร
แต่กรุงเทพเนี่ยตกหนักแต่เช้านะครับ
อย่างไรก็ตามเรื่องของสถานการณ์ฟ้าฝนตอนนี้

และเราต้องจับตาด้วยว่าสุดสัปดาห์นี้

จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรายละเอียดจากจับตาเตือนภัยครับ
ถึงสุดสัปดาห์ก็ต้องเฝ้าระวังความแปรปวนแบบนี้นะครับ
เพราะว่าช่วงนี้เองครับเป็นช่วงที่จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมนะครับ

จากทั้งลมหนาวรวมไปถึงลมที่หอบเอาความชื้นมา
ลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้นได้
โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
ภาพชัดเจนนี่ครับนี่คือกราฟิกนะครับ
แสดงการเคลื่อนตัวของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนะครับ

แผลลงมาจะแผ่มาในทิศทางปีกตะวันออกของประเทศไทยนะครับ
ก็คือแผลลงมาแถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ก็จะเป็นจุดที่วันสองวันนี้
ในพื้นที่ภาคอีสานก็จะสัมผัสกับอากาศเย็นลมเย็นกันในช่วงเช้า
ส่วนนี้เป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
เป็นมรสุมฤดูฝนการแผ่เข้ามาเจอกันแบบนี้ตอนกลางประเทศ
ก็ทำให้ในระยะนี้มีโอกาสที่จะเจอกับความแปรปวนสภาพอากาศต่อเนื่องนะครับ
กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็ออกไทยไปแล้วนะครับ

สังเกตว่าตอนบนภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก

พรุ่งนี้คำนวณต่อไปนะครับ
ก็จะพบว่าฝนเหนือฝั่งตะวันออกอีสานตอนบนลดลงนะครับ
นี่นะครับเป็นหนึ่งภาพที่อาจจะต้องเฝ้าจับตามอง
เพราะว่านี่คือสัญญาณการก่อตัวของพายุหนึ่งลูกนะครับ
ในช่วงวันที่สิบสามเนี่ยนะครับจะเริ่มมีการก่อตัวขึ้นในบริเวณทะเลทางฝั่งตะวันออกของเวียดนามนะครับ
การว่าการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำที่สามารถให้จะกลายเป็นพายุลูกนี้ได้
จะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกมุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนาม
ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าลมหนาวจะลงมาทันหรือเปล่า
ในครั้งนี้ถ้าหากลงไม่ทันเนี่ยนะครับลมหนาวก็จะไม่สามารถที่จะมาดูดกลืนความชื้น
ไม่สามารถที่จะมาทำให้พายุลูกนี้อ่อนกำลังลงได้นะครับ
ก็จะทำให้พายุลูกนี้นั้นเคลื่อนที่ซ้ำรอยกับหย่อมความกดอากาศตัวเดิม

จุดที่จะได้รับผลกระทบแทนก็คือบริเวณตอนกลางของประเทศ
นี่คือการคาดการณ์ลักษณะฝนลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ